ไฮไลท์ในการถ่ายแล้วสดทุกครั้งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอไทยรัฐทีวี
ก็คือรูปร่างที่อ้วนของเขาแต่ก็ความมีความคล่องแคล่วพอสมควร

เขาก็บอกว่าอยากจะลดความอ้วนเพื่อให้ร่างกายมันคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น
ติดตามรายงานได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
ตัวเลข หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม คือน้ำหนักของไกรมาศ ศรีละพันธ์
หรือแบงค์ผู้รักษาประตูฟุตซอลของสโมสรบางกอกซิตี้วัย ยี่สิบสาม ปี

เขายอมรับว่าน้ำหนักที่มากเกินไปมีผลต่อการเคลื่อนที่ในสนาม
ก็เคลื่อนที่ช้านิดนึง จะเหนื่อยเหนื่อยเร็วกว่ากว่าคนอื่น
เพราะประตูมันต้องเคลื่อนที่ตลอด
ครับพี่เรารู้ตัวเองด้วยนะครับว่าเราช้าลง

น้ำหนักตัวของแบงค์พุ่งพลวดเมื่อช่วงอายุ สิบแปด ปี
ผ่านมาห้าปีก็ลดได้น้อยมาก
เนื่องจากแพทย์ระบุว่าระบบการเผาผลาญของร่างกายแบงค์ผิดปกติ
ระบบเผาผลาญมันไม่เหมือนคนอื่นนะพี่

มันไม่เหมือนกับคนคนอื่นว่าเขา
พระนี่กินกินเหมือนเหมือนเราแหละ
แต่เขาลดแต่เรามันลดยากกว่าเขาครับ
กินตอนคืนส่วนมากผมนอนดึกไงคนนอนดึก
กินตอนคืนมากส่วนมากกินตอนคืนมากกว่าครับ
มันเลยเป็นอย่างนี้กินน้ำอัดลมด้วยพี่ มันเลยไม่เหมือนคนอื่นนะครับ
ขณะนี้แบงค์ตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักลง สิบหก กิโลกรัม
ให้เหลือ เก้าสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม
ด้วยน้ำหนักที่มากถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม
ทำให้ตารางการออกกำลังกายของแบงค์

ก็จะใช้เวลานานกว่าเพื่อนๆค่ะ
การวิ่งรอบสนามเพื่อนร่วมทีมวิ่ง สิบห้า นาที

หรือตารางการเล่นฟิตเนสต่อหนึ่งเครื่องเล่น
แบงค์ก็จะออกกำลังกายด้วยจำนวนรอบ

รวมถึงพฤติกรรมการกิน

ตอนนี้ต้องปรับปรับตัวครับ ปรับเหมือน ลดกินกินผักก็เยอะครับ
พวกข้าวพวกอะไรต้องกินน้อยลงกว่ามากขึ้น
ตอนนี้ครับขอไม่ให้ตกชั้นมากกว่าครับขอให้อยู่
กลางๆครับ ก็ทุกคนก็ต้องอยากติดทีมชาตินะพี่ ก็เป้าหมายเป้าหมายหลักนะครับ ที่ทุกคนเล่นฟุตซอลทุกคนก็ต้อง ชีวิต
หนึ่งก็ต้องอยากติดทีมชาติเล่นได้เพื่อชาติ